มีวันหนึ่งอะค่ะก็มีคุณลุงคุณป้าอย่างนี้ค่ะเขาก็เดินเข้ามาที่โรงแรม
เขาก็บอกขอจองห้องพักหน่อย โอเคค่ะก็จองกี่คืนคะ อืม
ก็พนักงานยกกระเป๋านะคะเขาก็ไขกุญแจห้อง
พอเขาจะหันมาหายไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาก็ทำปกตินะคะเขาก็ทำแล้วก็มีได้ยินเสียง
เขาก็ตกใจแล้ว
สักพักหนึ่งอะพี่แจ๊ค เขาเห็น หน้าผู้หญิงอะอยู่ในเสาตกน้ำมัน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
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเธอคนนี้เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
แต่ครั้งนั้นเธอมาในรูปแบบของวีดีโอคอร์
เป็นนักแสดงจากช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองของเรานั่นเอง
ก่อนหน้านั้นเธอรับบทผีกะ
ครั้งนี้เธอยังคงยืนยันคอนเซ็ปต์เดิมครับ

จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับน้องมิ้วครับสวัสดีครับมิ้วครับ

มาเจอตัวจริงนะครับแล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม
นี่จะเป็นนางเอกที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผีอย่างเดียวแล้วนะ

เข้าแล้วออกยากวงการผีมันน่ากลัวตรงนี้
ก่อนหน้านี้เป็น นักแสดงนำเรื่องผีกะ
ครั้งนี้มาพร้อมกับซีรีส์อีกหนึ่งเรื่อง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องของผลงานเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้
แต่แน่นอนว่ามาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราต้องมีของมาแลกเปลี่ยน

เอาประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากกัน

แล้ววันนี้น้องมิ้วมาพร้อมกับประสบการณ์สยองขวัญ
ที่มีชื่อเรื่องว่าเจ้าของเก่า

เป็นประสบการณ์ของ
เรียกว่าคนที่อยู่ในจังหวัดหนึ่ง
หนูขอพูดว่าเป็นจังหวัดทางใต้ละกัน
ที่หนึ่งแสดงว่ามันมีที่มาที่ไปที่ไม่สามารถระบุเชิงลึกได้

อยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงคะเจ้าของเก่าที่ว่านี้
ก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว อืม
ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้
ใช่เขาบอกว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้
ก็สมัยก่อนเนี่ยมีนายทุนคนหนึ่งค่ะเขาอยากจะสร้างโรงแรม อืม
พอเขาจะสร้างโรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องหาที่ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็อยากได้ที่ที่แบบอยู่ในใจกลางเมือง
ใช่เขาก็แบบถูกใจที่อยู่ที่หนึ่ง
แต่ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านคนนะคะ
บ้านแถวสมัยก่อนเป็นบ้านไม้เรียงกันแบบเนี้ย ใช่ค่ะแต่ว่าที่ตรงนั้นมันแบบ คือเป็นชุมชนมีคนอยู่อยู่แล้ว
มันเป็นตรงมุมพอดีอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ไปขอซื้อไปขอซื้อกับเจ้าของบ้านแต่ละหลัง
เจ้าของบ้านก็ขายจนมันมีอยู่หลังนึงอะค่ะ

คือไปขอร้องยังไงเขาก็ไม่ขายนะคะ
ก็คือเจ้าของร้านเขาก็ไปตื้ออะเท่าไหร่เขาก็ขายอะ

แต่ว่าจะไม่ซื้อเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่มันอยู่ตรงกลาง
ก็คือแถวนั้นข้างเนี่ยซื้อไปหมดแล้ว
จนผ่านมาแบบสามปีค่ะเขาก็ตื้ออยู่สามปีเลยนะคะ
อยู่วันหนึ่งก็เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าเขาขาย

พอซื้อปุ๊บก็สร้างแล้วทีนี้ก็เริ่มสร้างโรงแรมขึ้นมา
พอหลังจากสร้างเสร็จเขาก็เปิดปกติ
แล้วก็มีวันหนึ่งอะค่ะก็มีผู้หญิงกับผู้ชาย

เดี๋ยวให้พนักงานยกกระเป๋าพาขึ้นไปที่ห้องนะคะ
พนักงานก็รับกุญแจเรียบร้อยกดลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ไปติ้งถึงชั้น

เขาก็ไขไขพอเขาจะหันมา

เฮ้ย แขกหายเหรอ?

หรือว่าเดินไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เห็นคุณลุงคุณป้าเมื่อกี้ไหมที่ผมพาขึ้นไปที่ห้อง
ไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนหรือเปล่า

ก็ไม่มีใครเดินออกประตูไปเลย ครับ
เขาก็งงงกันงงกัน

เขาก็แต่ก็ยังแบบงงงจนพนักงานอะเปลี่ยนกะ

แต่เขาก็คนละกะกันนะคะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ทราบ

ทีนี้เขาก็แบบมันก็แบบแปลก
แล้วบังเอิญว่าเขาก็ไปคุยกันนะคะ

ก็เป็นคุณลุงคุณป้าคนเดียวกัน ทีนี้เขาก็กลัวแล้วแล้วเขาก็ตกใจ อืม
คือพอครั้งที่สองเนี่ยพนักงานก็เริ่มคุยกันแล้ว

เป็นคนเดียวกันด้วยอืมทีเนี้ยก็วันหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้อะไร
พนักงานก็ยังคงทำงานปกติ ก็มีแขกแขกก็เข้ามาพักเข้ามาเช็คอินเนาะ
อาแขกก็ขึ้นลิฟต์ไปก็เจอเหมือนคุณป้าคนนึง อืม
ก็ถามว่าเป็นยังไง มาพักกี่คืน

เขาก็ว่าอ๋อมาพักสามคืนค่ะอะไรอย่างนี้
มันก็โอเคก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอแหกปุ๊บตื่นเช้ามา ก็เจอ ทีนี้เจอเป็นคุณลุงกับคุณป้า
เขาก็ถามว่านอนหลับสบายไหมกลางคืน
หลับสบายไหมคะอ๋อสบายดีค่ะก็โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคก็ไม่มีอะไร
จนคืนสุดท้ายก็เจออีก
เขาก็เจอเนี่ยที่เดิมเลยที่ที่ลิฟต์
เขาก็ถามว่าอ้าวกลับแล้วเหรอเป็นยังไง
พักโอเคนะสามวันเป็นยังไงโอเค

เขาก็บอกว่าเขาก็บอกกับทางพนักงาน reception
เออเนี่ยเจ้าของโรงแรมที่เนี่ยดีเนาะ ใจดีจังเลยอืม
แบบเจอทุกวันเลยก็ถามทุกวันว่าเป็นยังไง
พักสบายดีไหมครับพนักงานก็งง
ก็ไม่ไม่มีนะคะ เจ้าของโรงแรมไม่ได้ไม่ได้มาเลย
ก็ถามว่ารูปร่างเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะคะที่เห็นเขาก็อธิบายให้ฟัง
พี่แจ๊คปรากฏว่าเป็นคนเดียวกัน
คนเดียวกับที่พนักงานกำลังพูดถึงอยู่
ใช่กับที่มาจองห้องพัก

อันนี้ไม่ดีนะถ้าคือถ้าให้แค่พนักงานเห็นอย่างเดียวยังโอเค

ไม่ใช่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วลาออกกันหมดเลยค่ะพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่คนแล้ว
ทีนี้เจ้าของโรงแรมอะเขาก็เอาหมอผีอะค่ะ
เอาหมอผีอะไรมาก็คือมาทำพิธี
แบบโอ้ยที่นี่มันเฮียน

เปิดอยู่สามเดือนเจ๊ง

ก็คือไม่มีใครมาเข้าก็คือทุกคนที่มาโดนหลอกแบบนี้ตลอด
จนมีนายทุนจากกรุงเทพนี่แหละค่ะ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู
เขาจะเอาซินแสมาปรับฮวงจุ้ยใหม่หมด

ให้สินแสมาดูที่ทำพิธีเนี่ยเปิดได้แน่นอน

แม่บ้าน ขึ้นไปทำความสะอาดห้อง
แม่บ้านเขาก็เปิดห้องปุ๊บ

ห้องนี้ไม่ต้องมาทำ ครับ
แม่บ้านก็ก็งงก็ก็ไม่ได้ก็

เขาบอกคุณผู้หญิงเขาบอกไม่ต้องทำ

โอ้โหเฮียนมากอยู่ไม่ได้จน
มันล้างมาประมาณเป็นสิบกว่าปีเลยอะค่ะ ครับปล่อยทิ้งร้าง

เป็นแบบเป็นประมาณเป็นสิบกว่าปีอะ
จนมีนายทุนอีกคนนึง

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาเปิด
ทีนี้เขาทุบโรงแรมทิ้งหมดเลย

แต่แปลกคนนี้เขาเปิดได้
เปิดมาจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ

เปิดมาจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีใครมาหลอกหรืออะไร
ไม่มีการปรากฏกายของคุณป้าคุณลุงไม่มี

ไม่มีการแบบเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ไม่มี
หนูก็ไม่ทราบว่าแบบเขาอาจจะเก่ง
หรือว่าแบบหรือว่าเขาวิญญาณอาจจะไปเกิดแล้ว

แต่ถามว่าคุณลุงกับคุณป้าสองคนนี้เป็นใคร
ทำไมเขาถึงจะแบบมาอยู่ที่นั่น
ย้อนกลับไปเมื่อแบบเมื่อตอนแรกอะค่ะ
บ้านหลังนั้นนะพี่แจ๊คจำได้ปะที่หนูบอกว่า อ่าไม่ยอมขาย เหตุผลที่เขาไม่ยอมขายอะเพราะว่า หลังจากที่เขายอมขายนะแล้วเขาก็ทุทุบบ้านอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ขุด เจอศพ ผู้หญิงกับผู้ชายอะอยู่ที่ที่ดินที่บ้านหลังนั้น ใที่บอกไม่ยอมขาย เฮ้ย เหรอ ช่แล้วเขาก็ตกใจกันมากเลยว่าแบบอันเนี้ยศพใครอะไรอย่าง
กับแม่ของเจ้าของบ้าน หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเสียแล้ว
เขาก็ฝังศพไว้ในบ้าน เออ อ่า ใช่ค่ะ โหแล้วแบบ
เขาก็ไม่ไปไหนอะเหมือนเขาแบบนี่คือที่ของเขาหรืออย่างนี้
อืม ก็คือโรงแรมมาเปิดกี่ครั้ง
เอาหมอผีเอาอะไรมาเขาก็ยังอยู่เขาก็ยังอยู่ที่ตรง
นั้นอย่างเงี้ยค่ะ ครับ แต่เท่าที่ฟังมาดูเหมือนว่า
คุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาทำร้ายใคร
ไม่ได้มาหลอกใครด้วยนะ ลูกหลานที่ขายอาจจะขายเพราะ
ด้วยเหตุผลความจำเป็นอะไรบางอย่างละมั้ง ใช่ที่
หลังจากที่ขายแล้วผมว่าคุณลุงคุณป้าก็น่าจะพอรับได้
แต่มาดูแลโรงแรมให้ผมว่าโรงแรมก็ไม่โอเค
ใช่ใช่ก็เหมือนถ้าเราเป็นแขกอะเราก็
ก็ไม่กล้ามากัน พนักงานบางทีก็ขวัญเสียเหมือนกัน
เพราะรู้อยู่แล้วว่าที่นี่จะมีลักษณะแบบนี้
หรือเจ้าของใหม่เนี่ยเขาอาจจะมีความเชื่อทางด้านนี้
เขาอาจจะทำถูกหลักเช่นทำสารอืม
สารให้คุณลุงคุณป้าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไปเลยให้อยู่ตรงนี้นะ
หรือเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับห้องพิเศษในโรงแรมบางโรงแรมเนี่ย
เขาจะมีห้องพิเศษ ห้องพิเศษที่เป็นห้องปกติทั่วไป
แต่ไม่เปิดให้ใครเข้าพัก เขาเอาไว้ตามทำตามความเชื่อ
คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการพบเจอสิ่งต่างที่มันอยู่ภายในโรงแรมเนี่ย
เขาจะมีห้องหนึ่งเก็บไว้แล้วก็มีการเชิญสิ่งเหล่านี้
เข้าไปอยู่ในห้อง ห้ามออกมา ห้ามมาปรากฏตัวให้แขกที่มาเข้าพักเห็นนะ
แล้วบางทีห้องพิเศษเนี้ยถ้าใครดวงสวยดวงไม่ดี ค่ะ
สมมุติว่ามันเป็นช่วงหน้าเทศกาล แล้วอย่างมิ้วอยู่ ค่ะ
อยากจะไปพักที่โรงแรมนี้ไปที่จังหวัดนี้ทุกที่เต็มหมด
มันเหลือที่เนี่ยทางโรงแรมบอกว่าอ๋อห้องเต็มค่ะ
มิ้วบอกกับพนักงานว่าช่วยเหลือหน่อยนะคะ
มันจะเป็นจริงจริงอยากอยู่จริงจริงดื้ออะ ค่ะ
เขาก็จะมีห้องลักษณะแบบนี้ให้กับแขกที่มาพัก
ก็คือห้องพิเศษ ห้องพิเศษห้องนี้
เพราะว่าจากเรื่องเล่าหลายเรื่องที่เวลาพนักงานบอกเต็ม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่าดื้ออืม
ถ้ามีตัวเลือกอื่นให้ไปอยู่ที่อื่น ให้ไปอยู่ที่อื่น
แต่ถ้าเกิดว่าเรายังดื้อใช้พาวเวอร์
ผมรู้จักกับเจ้าของโรงแรมเปิดห้องให้ผมหน่อยสิ
คุณได้ห้องพิเศษแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อว่ามีทุกที่
มีทุกที่ อืมใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องนะครับผมว่าเจ้าของใหม่เขาคงรู้แหละ
เขาคงมีวิธีการแน่นอนว่าในทุนบางคนเนี่ย

บางคนอาจจะไม่มีความเชื่อเรื่องนี้แต่บางคนเขามีความเชื่อ
เขารู้อยู่แล้วว่าอ๋อเจ้าของเก่าสองสองเจ้าเนี่ย
มาทำที่นี่แล้วมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวผมไปทำผมลื้อใหม่หมดเลยแล้วผมทำบ้านให้เขาอยู่

ก็อยู่ร่วมกันได้ เออบางทีที่บ้านเลือกคน
รถเลือกคน ลักษณะคล้ายแบบนี้ ใช่
นั่นคือเรื่องราวที่เข้าใจแล้วว่าอ๋อ
ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเป็นที่ไหน เป็นที่ไหนใช่
เพราะว่าทุกวันนี้นักสืบโซเชียลเก่งมาก ใช่ไหมคะ?
ค่ะเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมที่หนึ่งใช้ชื่อเรื่องว่าโรงแรมนิรนาม
ตอนเล่าเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นที่ไหนแต่หลังจากนั้นเนี่ย
นักสืบโซเชียลเข้าไปสืบเข้าไปหา จนไปหารูปโรงแรมเนี้ย
มาโพสต์กันได้เก่งมาก จริง
มันมีโรงแรมมีลักษณะของสวนน้ำร้างอะไรอย่างนี้เขาไปหากันจนเจอ
ก็เจอ เออเพราะฉะนั้นอะไรที่มันระบุไม่ได้ก็ละไว้ดีกว่า
ใช่ค่ะ เอามาฝากกัน นั่นคือเรื่องที่เอามาฝากกัน นะฮะ
ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องนี้ดีกว่าน่าสนใจ
กับซีรีส์ชุดนี้ บ้านโชคดี คืออะไรบ้านโชคดี
คือบ้านโชคดีเนี้ยก็เปรียบเสมือนบ้านเช่าหลังหนึ่ง อืม
ที่จะมีคนแวะเวียนเข้ามาเช่าเรื่อยๆ แต่บ้านเนี้ยมันพิเศษกว่าบ้านอื่น
ครับ ตรงมีเสาตกน้ำมันอะอยู่ในบ้าน เดี๋ยวนะคือถ้าเป็นผม
ค่ะ ใช่ ผมจะไปเช่าที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วว่าเข้าไปในบ้านปุ๊บเจอเสาตกน้ำมัน
ผมไม่เช่านะ ผมกลัว แต่ถ้าบางคนเขาอาจจะไม่สามารถที่จะมีตัวเลือกได้ ใช่
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ มัน จำเป็นที่จะต้องอยู่ เขาก็ต้องอยู่
แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้ชุดนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ กับแต่ละคนที่เข้าไปเช่าอยู่ในบ้านหลังนี้ ถูกต้อง
ก็คือและแต่ละคนก็จะเจอคือเสาเนี่ยไม่ใช่เสาธรรมดา
เพราะมีผีเสาตกน้ำมันอะอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย ผีตนนี้เนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงฮะ หน้าตาสวยแบบนี้ ได้ข่าวครับบอกเป็นผีอีกแล้ว
ใช่ค่ะเป็นผีอีกแล้ว อันนี้คราวที่แล้วเนี่ยผีกะ ค่ะ
คราวนี้เป็นผีที่อยู่ในเสา เหมือนกับนางนางตะเคียน ถูกต้อง
นางตะเคียนใช่ค่ะประมาณนั้นใช่แต่นี่เป็นแบบผีในเสาตกน้ำมัน
ส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องของนางตะเคียนอะไรพวกนี้เรื่องของเสาตกน้ำมันไหมตัวของมิ้วอะ
มีค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกหนูเรียนนาฏศิลป์ไทยไงคะ
หนูก็คลุกคลีกับเรื่องประมาณนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากบ้านหลังไหนก็แล้วแต่ที่
เสาต้นใดต้นหนึ่งมันมีน้ำ เป็นน้ำแดงเยิ้มออกมาเนี่ย
จะคิดว่าเสาต้นนี้น่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ อืม
ก็จะมีการหาเครื่องเส้น ใช่ค่ะหาของหาของมากราบไหว้บูชา
และส่วนมากมักจะเห็นเป็นผู้หญิง

โดยเฉพาะกองที่ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องราวผีเนี่ย
มักจะมีเรื่องราว

เหมือนอย่างที่บอกคือหนูอะเล่นหนังผีมาตลอดใช่ไหมคะพี่แจ๊ค

กองนี้เจอแบบเฮียนจริง
เจออยู่ตลอดเวลาตลอดระยะการถ่ายทำเลยค่ะ

โอเคคนเราจะเจอเรื่องราวพวกนี้ได้

หมายถึงว่าโลเคชั่นบ้านที่ไปถ่ายเนี่ย

ใช่แต่ก็เป็นบ้านบ้านจริงๆค่ะสร้างใหม่เลย

ก็คือเราต้องการให้มันแบบสมจริงไงคะ

ก็คือเป็นไม้ที่จะเรื่องผีกะด้วย

ตอนนั้นก็เอามาสร้างเป็นบ้านโชคดีหลังนี้ด้วย
ซึ่งทีมพล็อปเนี่ยไปเอาไม้ชุดนี้มาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ก็เขาบอกว่าหนูไปถามเขามานะคะ

เดี๋ยวนะเรื่องที่เจอ

เอางี้เจอตั้งแต่ตอนสร้างบ้านยันถ่ายทำ

คือเหมือนมันตั้งแต่ตอนสร้างบ้านแล้ว
ก็คือมีทีมอาร์ตอะนะคะ
เขาก็ไปสร้างบ้านไปทำไปทำบ้านอย่างเงี้ย

แล้วก็ทีมอาร์ตเขาก็ต้องไปแบบไปช่วยไปดูอะไรอย่างนี้
ระหว่างที่เขาทำก็มีวันหนึ่งอะ
เขาก็กำลังสร้างบ้านโชคดีนี่แหละนะคะ
แต่พอตอนแรกที่สร้างห้องน้ำมันยังไม่เสร็จ
ก็เลยต้องไปขอเข้าบ้านข้าง

ก็เป็นเป็นถนนทางเข้าก็คืออยู่เหมือนอยู่ปากซอยอย่างเงี้ย

แล้วก็บอกว่าทีมอาร์ตเขาปวดฉี่

เขาก็เจอคุณยายคนนึงค่ะพี่แจ๊ค

พี่ก็อ๋อมาสร้างบ้านนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะถ่ายละครนะช่องไทยรัฐอะไรอย่างนี้

เขาว่าอ๋อได้ครับได้ได้
ทีมอาร์ตเขาก็บอกคนขับรถ
คนขับรถนี่เขาจะมาประจำอยู่แล้วค่ะ
มาตลอดตั้งแต่ตอนมาดูที่มาสร้างบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอยายด้วยนะ
บ้านข้างๆเราเนี่ย ไป อ่า
เข้าห้องน้ำยายถามว่า ทำอะไร

ใช่ก็บอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับละคร

ก็ยายไงยายที่บ้านนี่แหละ

ไม่มีไม่มีมีคุณตาเขาอยู่ไม่มีคุณยาย
บอกว่าอะมีไปงั้นไปถามไป
งั้นไปดูเขาก็ยืนยันนะคะเพราะว่าเขาเจอ
เขาไปถามตาก็บอกว่า

นี่ไง ชี้ไปที่รูปภาพค่ะพี่แจ๊ค อ่า

ยายตายไปแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้รูปนั้นน่ะรูปของยาย

แล้วยายเนี่ยเป็นภรรยาของคุณตา

พ่อบอกว่าเสียไปประมาณแบบสามสี่เดือนที่ผ่านมา
พี่เชื่อป่ะพี่ทีมอาร์ตอะเขาบอกว่าเขาขนลุกหมดเลย
เพราะว่ายายมาถามเขาว่ามาทำอะไร

แล้วที่สำคัญคือไปเข้าห้องน้ำในบ้านยาย
อะ เลยอยากให้เข้า ใช่ค่ะ

โอ้โหเขาก็คือเหมือนเจอเรื่องประมาณนี้
อันนี้คือเรื่องแรกที่ทีมอาร์ตเจอ

ละครออนเมื่อไหร่ครับผม

ก็อย่างที่บอกต้องมีเสาตกน้ำมันใช่ไหมคะ อืม
เขาก็สร้างนี่แหละค่ะ
ทำเป็นเสาตกน้ำมันขึ้นมา
ไม่ใช่เอามามาจากไม้ตะเคียนจริงไม่ใช่นะ

แต่เขาบอกว่าเขาบอกหนูไงว่าเขาอะทำ

พี่เอามาจากเสาตกน้ำมันจริง

แต่ระหว่างที่ช่างกำลังทำอยู่อะค่ะ

เขาก็ตกใจแล้ว

เขาเห็นหน้าผู้หญิงอะ

คนที่ทำอยู่แล้วเขาก็ตกใจเขาไม่ทำแล้ว

เขาก็วิ่งลงบันไดเสานั้นมันอยู่ชั้นสองของบ้าน

ระหว่างที่เขาทำอยู่ช่วงกลางคืน

ตรงที่ที่เป็นเหมือนเป็นต้นกล้วยอะค่ะ

พอเขาสร้างบ้านหลังนั้นเสร็จอะ
ทีเนี้ยหนูหนูก็ไปถ่ายทำอะนะคะ

หนูแบบหนูจี๊ดตัวเล็กอะ

มาตายที่เสาตกน้ำมันอะทุกวันเลย

เพราะว่าหนูก็ไปยืนอยู่ที่ที่แบบ

ว่ามิ้วมิ้วระวังนะหนู
หนูก็นึกว่าเป็นแบบตัวปลอมอะหนูก็ยืน
สักพักมันมันร้องจี๊ดหนูตกใจ
มันร้องยังไงอะ ตายแล้วไม่ใช่เหรอ? มันร้องแบบ
มันมีตัวตัวแรกที่หนูเจอมันยังไม่ตายมันแบบเหมือนจี๊ดจี๊ดอะค่ะ
แล้วหนูก็ตกใจคือมันก็นอนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาดึงไป
แล้วหลังจากนั้นก็เจอทุกวันแบบตายแล้วอะตอนกลางคืนอย่างเงี้ย

เคลียร์เก็บทำความสะอาดเพื่อที่จะถ่ายวันรุ่งขึ้น
เจอหนูตายอะทุกวันเลยอะ
ถ้าเรามองในแง่มุมของวิทยาศาสตร์
นี่ผมมองมาแบบกลางก่อนมีใครไปวางยาเบื่อหนูไว้หรือเปล่า ไม่
ก็ไม่รู้หรือใครจะไปทำ ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าระหว่างที่เขามีอยู่วันหนึ่งที่เขาไปเก็บของ
เก็บอะไรในห้องเสาตกน้ำมันอะ
ทีมอาร์ตอะตรงนั้นมันจะมีหน้าต่างอยู่
เขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย เห็นแบบลางนะคะ
ตรงที่ที่เขาไปตั้งไหว้

มีคนเจอประมาณแบบสามสี่คนเลยค่ะ

เหมือนอย่างที่อันนี้คือเรื่องที่ทีมอาร์ตเจอหนึ่ง
คือพี่นักแสดงที่ถ่ายด้วยกันกับหนู
ในตอนของนักศึกษาพาสยอง

เรื่องนี้หนูเล่นเป็นผีเสาตกน้ำมันที่มีหลายเวอร์ชัน
ตามเลเวลความโกรธขึ้นไปเรื่อย
แต่มีเวอร์ชั่นที่หนึ่งที่แต่งชุดไทย
ผมยาวใส่สบาย
หนูก็นั่งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านอะนะคะ
ระหว่างที่เขากำลัง set location set ฉากเซตอะไรกันอยู่

พี่เขาก็บอกว่าอ้าวมิ้ว

เมื่อกี้ อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ

หนูหนูนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วหนูหนูนั่งตั้งนานแล้วค่ะ

จนถ่ายจบนักศึกษาพระสยอง

ผู้ช่วยผู้กำกับสอง
เขาก็เรียกหนูเข้าฉาก
หนูก็ยืนอยู่ข้างบนชั้นสองของบ้านหนูยืนอยู่แล้วนะ

พี่เห็นเราเดินออกไปข้างนอกนี่

หนูไม่ได้ไปไหนเลยหนูยืนอยู่ตรงเนี้ย

พี่เห็นพี่เห็นไงพี่ก็เลยเรียกอะไรอย่างเงี้ย
เรียกวอเรียกว่าหนูให้หนูมาเข้าฉาก
หนูก็ไม่หนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

ตอนนั้นอย่างละครผีเราก็ถ่ายกันตอนกลางคืน

ตรงนั้นเราลาดยางถนนใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็รู้ว่าเราไม่ควรตอบนะคะ อ่าอ่า

หนูก็ เขาบอกเป็นผู้หญิง

แล้วก็คือเจอประมาณลักษณะอย่างนี้

กองจะเจอเป็นลักษณะเหมือนกันหมด

มีแค่หนูคนเดียวที่แต่งตัวแบบนั้น

พี่เคยเจออะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่ก็ก่อนหน้าที่หนูจะถ่ายอะ
คือเป็นซีนที่หนูต้องเข้าไปอยู่ใต้เตียงอะนะคะ

แล้วก็เจอผีเจออะไรอย่างนี้

ตอนแรกเขาจะให้หนูถ่ายเลย

เดี๋ยวพี่กำลังเข้าไปลองดูก่อน

เนี่ยแล้วถ้าเป็นหนูเข้าไป

แบบทำให้อีกวันหนึ่งการถ่ายทำมันก็ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยครับ

หลังจากนั้นก็มีการตั้งตั้งไหว้ขออะไรอย่างเงี้ยตลอด
แต่ก็จะเจอเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย

เหมือนว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาพล็อปทั้งหลัง

มันไปเชื่อมโยงกับความเชื่อนี้ก่อน
เคยได้ยินไหมครับว่าบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมา

เช่นบ้านที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์เข้าไปอยู่
สารที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอยู่
มันจะกลายไปเป็นที่อยู่ของสิ่งเหล่านี้
หรือที่เราเรียกกันว่าสัมภเวษีผีเร่ร่อน
เขาอาจจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ

แต่วันหนึ่งพื้นที่ว่างเปล่าตรงนั้นเนี่ย
มันถูกสร้างกลายเป็นสถานที่อยู่ขึ้นมา

แน่นอนว่าการถ่ายทำมันไม่ได้ถ่ายทำกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

เขาเหล่านี้ก็เข้าไปอยู่ประจวบเหมาะกับ

เขาก็เลยมาในรูปลักษณ์แบบนี้
มาอยู่ที่นี่จากเหตุผลนี้

เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ผมเคยไปทำงานที่บ้านลักษณะแบบนี้

สร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายหนังผีเรื่องหนึ่ง

พูดชื่อเรื่องได้เลยเป็นชู้กับผี
ก่อนหน้านั้นถ่ายเรื่องจันดารา

หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จปุ๊บ

เอาไว้โดยไม่มีคนเข้าไปอยู่เลย

ผมได้รับภารกิจว่าจะต้องไป

เพื่อให้ไปเชื่อมโยงกับหนังเรื่องเป็นชู้กับผี

เราเห็นแล้วเรารู้แล้วบ้านสร้างขึ้นมา

ชิวสบายกะเอาเต็นต์ไปกลาง

ไอ้ไฟฉายที่เราใส่ถ่านมาเต็มเต็มอะ

แล้วดับแล้วเราก็รายงานออกไป

ไฟฉายที่เราเปลี่ยนถ่านใหม่มันดับอะ

ตอนที่เราเดินผ่านต้นกล้ามปู
มันมีต้นกล้ามปูที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
พอผ่านตรงนี้เครื่องมือดังมาก

กำลังจะเดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่

วงแตกเลยนิ้ววงแตกเลย

ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดปกติแล้ว

เหมือนข้างนอกเหมือนสองชั้นแต่ข้างในมันโล่งไปหมดเลย

ผมก็เลยเชื่อกันว่าอ๋อพอเขาสร้าง

เหมือนกับสัมภเวษีเหล่านี้เขาเข้าไปอยู่

สถานที่มันสร้างขึ้นมาแล้วไม่มีกลิ่นอายของมนุษย

สัมภเวษีก็อาจจะเข้าไปอยู่แทนพวกเราก็ได้

หลังจากนั้นอะหนูไปถ่ายทุกวันอะ
หนูก็มีความแบบสงสัยอะ
เสามันยังไง ที่แบบทำขึ้นมาใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ เฮ้ย พี่ไปเอาเสาจริงมา
ไปเอาไม้ที่เป็นเสาตกน้ำจริงๆอะมาทำเพราะว่า
ทำยังไงมันก็ไม่เหมือน คือพยายามสร้างสรรค์สร้างผลงานขึ้นมาแล้ว

ใช่เพราะว่าถ้าทำมันยังไงมันก็ไม่เหมือน
เขาก็เลยมีการตั้งไหว้กัน
พอไม่เหมือนปุ๊บก็เลยไปเอาของจริงมาเลย

เพราะหนูเป็นคนเดียวที่จะต้องอยู่ตรงเสานั้น

แล้วเราต้องเป็นคนที่ยืนอยู่ใกล้เสามากที่สุด
อยู่ใกล้เสาปีนเสา

ถือว่าเป็นการแสดง

แต่ใจผมว่ามันก็ต้องฝ่อบ้างแหละ
ต้องคิดบ้างว่าเฮ้ยเสาจริงคิด

เพราะว่าหนูถ่ายไปถ่ายไปก่อนแล้ว
แล้วก็เหมือนแบบหนูก็สงสัยไงคะ

ทำไมเขาเจอคนเหมือนหนูเดินไปแล้วทั้งที่หนูก็ยังยืนอยู่
หรืออะไรอย่างเงี้ยอืมหนูก็เลยพี่ตกลงพี่บอกหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าหนูแสดงไงแล้วหนูต้องอยู่ตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแค่เสาอย่างเดียว
เอามาแค่เท่าที่เขาบอกนะ อ่า

แต่เมื่อกี้เหมือนกับทีมงานกระซิบมานะ ค่ะ
บอกว่าบ้านที่สร้างมาทั้งหลัง
เขาไปเอาไม้มาจากบ้านเก่าสองหลังในอายุทยา
แล้วก็รวมไอ้เสานี้ด้วยเอามาทำเป็นบ้านหลังเนี้ย
เสริมสร้างความแบบความเข้มขลังให้กับตัวของมิ้ว
จะได้อินกับบทหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า

เอานะผมว่ามันเป็นงาน
เราคิดดีสักอย่างทำดีสักอย่าง
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าตรงนั้นมันมีจริง

เรามาทำงานนะจะได้รู้ว่า

ได้รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะเหมือนเรามาดีอะนะคะ

ช่วงท้ายฝากนิดนึงฮะ

ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง

ว่าอย่าไปหวาดกลัวกับพวกแก๊งโจรหน้ากากผีจนเกินเหตุ เป็นเพียงแค่โจรกระจอกที่อยากจะสร้างชื่อเสียงกับตนเองก็เท่านั้น อ้าวไอ้ห่านี่มันว่าเราเป็นโจรกระจอกว่ะเฮ้ย เงียบสงบ ไม่มีคนพลุกพล่านอะ
เหมาะสำหรับการซ่อนตัวเลยว่ะ เสาตกน้ำมันมันเป็นเรื่องปกติของไม้ตระกูลยางอยู่แล้ว แต่แม่งก็ยังมีคนโง่

ที่เขาเจอตัวเราอยู่ข้างล่าง
ไปดูครับว่าเฮ้ยตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในกองถ่าย

นักแสดงผีของเราหน้าเจือนหรือเปล่า
โอเคมิ้วขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุนะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ทีมงานของเรารอเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
พบกับสถานีผีดุของเราในรูปแบบของการรีลันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปแล้วนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องมิ้วนะครับขอบคุณครับ
ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรง
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ